มาอัปเดตนะคะข่าวของพี่เอชายามิชัย
พิธีกรเกมตอบชีวิตของเรากันหน่อยนะคะคุณผู้ชม
คือต้องบอกว่าพี่เอเนี่ยถูกขโมยขึ้นบ้าน

อีกแล้วคือก่อนหน้านี้ก็โดนนับครั้งไม่ถ้วนนะคุณ
แต่โชคดีที่ขโมยคนนั้นไม่สามารถเอาอะไรไปได้นะคะ

แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยสดนะคะผ่านการโฟนอินกันนะคะ
ตอนนี้พี่เออยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะพี่เอ

ค่ะพี่เอค่ะเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังหน่อยค่ะ
เกิดอะไรขึ้นวันนี้คะถึงมีการไลฟ์เฟซบุ๊คแบบนี้
เมื่อวานที่ถ่ายเกมต่อชีวิตอยู่ครับ
ถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยก็พอดีในช่วงที่เรากำลังถ่ายทำเนี่ย
ภรรยารับไลน์จาก จากแม่บ้าน
เข้าบ้านนะแต่เขาก็ไม่ได้บอกกับพี่เพราะว่าเห็นว่าพี่เหนื่อย
เพราะเป็นรายการที่มันดราม่ามันร้องไห้มาก
เสร็จแล้วขับรถมาจะถึงบ้านแล้วฮะสักประมาณสี่ทุ่มได้
เขาก็นึกว่าพี่เอขโมยเข้าบ้านนะ
บอกว่าเมื่อตอนประมาณที่พี่เออัดรายการอยู่
ก็เลยเพิ่งเลยโรงพักตำรวจมา
เพราะว่าบ้านพี่ก็ใกล้กับโรงพักเหมือนกันค่ะ

สุดท้ายก็เลยบอกว่าไม่ย้อนกลับไปแล้วนะ
เข้าบ้าน แม่บ้านก็เลยเล่าให้ฟังบอกว่ามากันสามคน มากันสามคนแล้วก็ เอ่อแม่บ้านกำลังจะไปปล่อยสุนัขของพี่ค่ะ อื ม
สุนัขตัวโปรดเลยสองตัวด้วยกัน

กำลัง พร้อมกัดพร้อมกัดเลยนะ

เข้ามาตรงตรงกรงหมาพี่พอดีเลยค่ะ

เหมือนในกรงนั้นไม่มีอะไรอยู่

มาแบบเงียบเหมือนกันตอนนี้แม่บ้านเดินเข้าไปเขา
เยหน้าขึ้นมาเจอกับขโมย

จ้าเอกันแม่บ้านก็วิ่ง

แม่บ้านก็ตัดสินใจไปเปิดกรงหมาออก

เบลกับไอ้ตานกวดมัน

เอาแล้วทวดมั่นเท่านั้น

ออกจากกอไผ่มาวิ่งหนี

ก็คือสามคนด้วยกัน คือสามคน
มาด้วยกันแบบนี้ได้อะไรกลับไปบ้างไหมคะพี่เอ
เลยครับจะมาเสียชีวิตในบ้านพี่ด้วยอะสิ
พี่เอจะกลัวด้วยถ้าเกิดว่าโจรขึ้นบ้านเนี่ยจะมาตายที่บ้านพี่เออย่างนี้ไม่ดี
แต่พี่เอไม่กลัวใช่ไหมคะ พี่เอตัวพี่เอไม่กลัวใช่ไหมคะ
พี่ไม่กลัวเพราะว่าแต่ข้างบ้านเนี่ยที่พี่ต้องไลฟ์สดเนี่ยเพราะอะไรหรือเปล่า
ข้างบ้านที่เกิดเรื่องเนี่ยฮะถนนที่พี่ให้เขาเนี่ยเพราะว่ามัน
มันเพิ่งฆ่ากันตาย ข้างบ้านเลยมันเพิ่งมีเหตุการณ์ฆาตกรรม อ๋ อค่ะ
ชิงทองอะไรกันอย่างเงี้ยฮะที่เถียงนาอะไร พี่เอแต่ว่า
เหตุการณ์ขโมยขึ้นบ้านในครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่สอง
มันไม่ใช่ครั้งแรกพี่เอได้มีการปรึกษาไปทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในเขตพื้นที่บ้างไหมคะ ค่ะ
เนี่ยตำรวจอยู่ในบ้านพี่เต็มเลยตอน เนี้ย มากันใช่ ตอน นี้เลยใช่ไหมคะ
ยังไงบ้างคะเขามีมาตรการอะไรในการที่จะคุ้มกันหรือว่าดูแลรักษาบ้าง?
จริงพี่บอกกับเขาไปแล้วครับแล้วก็ตู้ดงตู้แดงเนี่ยหน้าบ้านก็มีนะครับ
แล้วก็ คงต้องเข้มงวดกว่านี้ เพราะบ้าน เนี่ยจะใจดีตอนนี้พี่ปิดถนนละ อ๋อค่ะ อืม
เหตุเกิดเนี่ยเพราะว่าพี่ใจดีให้ถนนเข้าไป
เขาให้ตัดถนนผ่านขอบรั้วบ้านพี่เนี่ยแล้วเขาดันถมถนนขึ้นมาสูง
พอสูงปั๊บเนี่ยมันกลายเป็นเหมือนพื้นที่บ้านพี่ยังไม่เป็นรั้วรอบขอบชิดพี่ยอมรับเลย
เพราะว่าบ้านนอกอะมันปลูกกอไผ่ปลูกต้นกล้วยมันก็คือรั้วบ้านเราแล้วถูกป่ะค่ะ
ตอนนี้ไอ้ก่อนที่มันจะมีถนนเนี่ยมันเป็นพงหญ้า
โจรเนี่ยมันมาไม่ได้แต่ตอนนี้พอเป็นถนนน่ะ มอเตอร์ไซค์ได้ใช่มันมาได้แล้ว มันมาได้แล้ว
ค่ะพี่เอค่ะแล้วอย่างนี้พี่เอไลฟ์เฟซบุ๊กไปอย่างนี้ค่ะ
บอกว่าไลฟ์ไปเลยแชร์กันไปให้ถึงโจรเลยมีมาตรการอะไรอยากจะจัดการอะไรไหม
เพราะว่าเราก็รู้นี่ว่าโจรเนี่ยเป็นใคร หนูจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ถ้าพี่เปิดกล้องวงจรปิดเจ้าหน้าที่ก็อยู่เนี่ย ค่ะ
ที่ติดกล้องเนี่ยเกือบยี่สิบตัวนะในบ้านเนี่ยแล้ววันนี้พี่ติดเพิ่มอีก เพราะฉะนั้นเขาหนีไม่ ค่ะ
พี่ป้องกันไว้แล้ว แต่ว่า ขโมยต้องป้องกันตัวเองด้วยนะ ถ้าจะไปขโมยที่ไหนต้องศึกษาข้อมูลหน่อยนึง อืมค่ะอ๋อ
อย่างโง่สุ่มสี่สุ่มห้าเข้ามาในบ้านเดี๋ยวมาตายเรื่องของ
การฆ่ากันตายหรือมีคนตายแถวบ้าน

ค่ะ ขอบคุณพี่เอมากเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
คุณผู้ชมเรื่องของโจรขึ้นบ้านเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครนะคะ
ขนาดบ้านดารายังโดนขึ้นมาแล้ว
วงจรปิดก็มีสุนัขก็มี

เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยโดนโจรขึ้นบ้านมาแล้ว
แล้วก็ติดกล้องวงจรปงวงจรปิดก็คือถ้าตามตัวตอนนี้คือตามได้แหละเพราะว่ากล้อง